คุณผู้ชมคะยังมีข่าวแบบนี้อยู่ในประเทศไทยนะ
ที่บุรีรำเขาไม่มีไฟฟ้าใช้มาห้าสิบสามปี
นานมากแล้วคือบอกว่าติดต่อหน่วยงานไปแล้ว
ขอไปหลายรอบแล้วก็ยังไม่มีที่พึ่งสุดท้ายของชาวบ้าน
คือที่ไหนรู้ไหม ที่ศาลปู่ตา ที่ไหนฮะ
ไปไหว้โดนบันดาลขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ไฟเข้ามาทีเถอะ
เดี๋ยวดูตอนที่ชาวบ้านเขาไปไหว้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันหน่อยค่ะ
บ้านประดูไม่มีไฟเข้าบ้านที่มาบนบ้านยายตาให้ช่วยด้วยให้ไฟเข้าบ้านด้วย ศาลปู่ตาบ้านของ
บ้านนี้ขอให้เขาเจ้านายเจ้าโตเขาจะมาขอให้เขาให้ไฟเถอะอยากได้

คือที่ผ่านมาเราเห็นแต่ขอฝนถูกไหมขอให้แบบภัยแรงมันไม่มีอะแต่ว่าเนี่ยมาขอไฟอะค่ะคุณผู้ชม

นึกว่าชาวบ้านไม่พึ่งพิงหน่วยงานและไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ

ใช่ค่ะแต่แต่เดี๋ยวต้องฟังข่าวนี้ให้จบนะ
เพราะว่าหน่วยงานเขาได้ยินเสียงของชาวบ้านด้วย

ชาวบ้านบ้านประดูกที่หมู่เก้าตำบลประสาทอำเภอบ้านด่านที่บุรีรำเนี่ยนะ
รวมตัวกันแล้วก็มาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์สารปู่ตาประจำหมู่บ้านเนี่ย
คือเขาก็หวังแหละว่าถ้าเกิดว่าที่พึ่งสุดท้ายมัน
หาที่ไหนไม่ได้แล้วก็ต้องเป็นสารปู่ตา
เพราะว่าไม่มีไฟมานานห้าสิบสามปีแล้วนะคะ
แล้วก็เลยคุยกับชาวบ้านคุยกับนางสำเรียง

คุณผู้ชมนึกภาพตามตอนเย็นเนี่ย

ต้องมารวมตัวกันแล้วก็เอารถไถมาปั่นไฟ
ให้ชาวบ้านในหมู่บ้านเนี่ยอ้าวเอามือถือมามารวมกัน
แล้วชาร์จแบต สิ่งที่เป็นห่วงคือห่วงเด็กๆอะค่ะคุณผู้ชม
เวลาเรียนหนังสือเสร็จจะทำการบ้าน
ต้องเอาดูสิคะไฟฉายมาส่องบ้างเอาตะเกียงมาจุดบ้างเนี่ยนะคะ

เออแล้วเด็กบางคนเนี่ยนะบอกว่า
หนูไปโรงเรียนแล้วเพื่อนหนูล้อเรียกหนูว่าไอ้ยับไอ้ยับ

น้องไม่มีไฟฟ้าที่จะเสียบเตารีดแล้วรีดผ้าให้เรียบนะคะ
แล้วการออกมากราบสารปู่ตาเนี่ย
ชาวบ้านเขาบอกว่าเป็นวิธีการสุดท้ายแล้วจริงค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่การไฟฟ้า
รวมถึงทหารก็มาดูแต่เรื่องมันก็ยังเงียบ
ทีนี้พอเป็นข่าวแบบนี้เราก็ไม่ปล่อยค่ะคุณผู้ชม
ไปสอบถามผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดบุรีรำ
แล้วก็เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลปราศาสตร์
ไปถามเจ้าหน้าที่สำนักงานที่ดินจังหวัดบุรีรำ
คือเราไปคุยกับผู้จัดการคือผู้จัดการจีรวัตรนะคะ
บอกว่าตอนนี้หน่วยงานลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ความเดือดร้อนของชาวบ้านเจ็ดครอบครัวที่ไม่มีไฟฟ้าใช้
คืออยู่ห่างจากหมู่บ้านหลักมาประมาณโลเดียวเท่านั้นเองคุณ
แล้วก็มีเสาไฟฟ้าเข้ามาใกล้หมู่บ้านประมาณห้าร้อยเมตร

ทีนี้ทางผู้จัดการการไฟฟ้าเนี่ยนะ
บอกว่าทางการไฟฟ้าก็พร้อมดำเนินการ
ขยายเขตจ่ายไฟฟ้าให้กับชาวบ้าน
แต่เรื่องของการไฟฟ้าจะปักเสาพาดสายเนี่ย
จะต้องได้รับอนุญาตกับคนที่ดูแลพื้นที่ก่อน
ก็เลยถามเอ้าผู้จัดการแล้วจะยังไงต่อคะ
ผู้จัดการบอกว่าใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวบ่ายวันนี้
จะประชุมหารือร่วมกับทุกฝ่ายเลย

อย่างเรื่องของการตรวจสอบหลักฐานที่ดินเนี่ย
อันนี้จะต้องรอให้สำนักงานที่ดินจังหวัดตรวจสอบก่อน
ที่ดินที่ชาวบ้านอยู่น่ะเป็นที่ดินประเภทไหน
เป็นที่ดินทับซ้อนกับพื้นที่ป่าสงวนหรือเปล่า
แต่ถ้าเกิดว่าตรวจสอบบ่ายนี้แล้วแล้วไม่ได้ติดขัดเรื่องไหนเนี่ย
เดี๋ยวการไฟฟ้าจะดำเนินการให้
ดิฉันขีดเส้นใต้คำว่าทันที
อันนี้คือเจ้าหน้าที่ทางผู้จัดการการไฟฟ้ายืนยันมาแบบนี้แล้วนะคะ
เอาให้ดีนะเอาให้ดีนะเอาให้ชัวร์นะ
ชาวบ้านจะได้มีไฟใช้ไม่ต้องไปพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วนะฮะ